ส่วนเมื่อวานนี้นะคะมีการจัดงานสินค้าราคาถูก
อยู่ที่สนามทูปะเตมีคือเลยโดนดอนเมืองไปนิดหนึ่ง
ทีนี้ภายในงานนะคะมีวัยรุ่นถูกแทงจนเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เขาเกิดเขาบอกว่าเกิดขึ้น
น่าจะเกิดจากการคำเหม็นกันของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกคืน ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ที่ผ่านมาที่สนามทูปะเตมีนะคะ
ตำรวจสภคูคศและกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะ
ได้รับบาดเจ็บดิ้นทุรนทุรายอยู่ตรงซุ้มทางเข้า
วัดลาดสนุนตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยวัยรุ่นคนนี้ไม่ได้สวมเสื้อ
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะ
จากการตรวจสอบร่างกายพบบาดแผลถูกของมีคมเข้าที่กกหูด้านซ้ายหนึ่งแผลสีข้างหนึ่งแผลนะคะ
ที่เกิดเหตุพบเหล็กปลายแหลมมีสัญลักษณ์หัวกระโหลกและมีคราบเลือดตกอยู่

ในตัวผู้บาดเจ็บเจ้าหน้าที่ก็ตรวจดูไม่มีหลักฐานใดค่ะ

ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกเอกนิรุธวันสิริพักษ
ผู้กำกับการสพคูคศเปิดเผยนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บ
ไปเที่ยวงานจำหน่ายสินค้าราคาถูกภายในสนามตูทูปะเตมี
แล้วไปเกิดเขม่นกับวัยรุ่นชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากงานค่ะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นเป็นผู้ชายสองคนที่คำเหม็นกัน
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ไล่ตามมาแล้วก็มาไล่แทงจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจ
ปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
เป็นการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ส่วนผู้บาดเจ็บยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
อาการก็เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าดีขึ้นแล้ว
จะมีการสอบปากคำอีกครั้ง
ย้ำว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
แต่ว่าผู้ถูกแทงตอนนี้ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสอยู่
อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ